วันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับสำหรับการติดตามอาการป่วยของปอทฤษฎีนักแสดงชื่อดังนะครับ
ในวันนี้ยังคงไม่มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าของอาการจากคณะแพทย์ครับ
ผ่านมากว่า สาม สัปดาห์แล้วนะครับที่นักแสดงชื่อดังปอทฤษฎี
ถูกส่งมารักษาตัวที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์

โดยนับจากวันที่ทีมแพทย์แถลงข่าวชี้แจงความคืบหน้า
อย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
จนกระทั่งถึงวันนี้ยังคงไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทีมแพทย์ออกมานะครับ
โดยเมื่อช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ก็ได้ขอความกรุณาให้ผู้สื่อข่าว
เพราะว่ามีการเตรียมห้องพักรับรองพิเศษ
ซึ่งตลอดทั้งวันยังคงมีสื่อมวลชนเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด

จัดการส่วนตัวที่ออกมาเปิดเผยความคืบหน้า

ยังคงเฝ้าระวังอาการปอดติดเชื้อ
แต่ยังคงยืนยันว่าไม่ได้ร้ายแรงมากนัก
และกล่าวว่าการรักษามาถูกทางแล้ว
ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้รอการประกาศ

แล้วก็ออกมาทักทายกับผู้สื่อข่าวตามปกติ
และได้กล่าวถึงอาการของลูกชายเพียงสั้นว่าดีขึ้น
แต่ทั้งนี้ต้องรอคำชี้แจงจากทีมแพทย์
ถ้าอาการอย่างวันนี้ก็
พ่อพูดจากหมอนะท่านไม่
ส่วนจะยังไงก็เดี๋ยวท่านคงมีแถลงการ